ได้ให้ล้าน ร้องได้

พอวันนั้นมาถึงเขาจริง
เปิ้นมีแม่ยิงมาด้วยแก้มขาวปากแดง
เขาลือกันว่าเปิ้ลเป็นแฟนกัน มั่นแล้วจะแต่ง
สาวสันกำแพงเปิ้นเลยแกล้ง ลืม แม่ ครับ
ก็ไม่ผิดหวังทีเดียวนะครับ
เปล่งเสียงออกมาแล้วครับโล่งใจเลยแหม
เสียงมีพลังเต็มที่เสียงดีด้วย

มันไม่เหมือนที่เราเคยซ้อมมา

เห็นตอนร้องจ้องคุณพ่อคุณแม่ตลอดเลย
คุณพ่อคุณแม่ก็ มองด้วยสายตาเป็นห่วงอยู่นะคะ
เดี๋ยวเราจะฟังคำเฉลยกันนะคะจะได้
จะได้มีเงินทุนเอาไปสู้ชีวิตก่อน

เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องเบนส์นะครับนักสู้ชีวิตของเราร้องไปแล้ว
น้องเบ้นร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องเบน ร้อง
ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
พ่อกับแม่หนูทำได้

สู้ๆนะลูกสู้ๆนะคะ

ไม่ต้องร้องสู้ๆ เข้มแข็ง โอเคเก่งนะเก่ง
ไม่ต้องร้องแล้วเก่งนะลูกเก่ง เก่งดิ
น้อง
ก็ดีใจด้วยนะครับที่ร้องไปเมื่อสักครู่นะครับเพลงสาวสรรกำแพงจากยุ้ยญาติเยอะ
และนี่คือหมื่นแรกที่รู้สึกว่าง่ายดายเหลือเกินในชีวิตค่ะรับแล้วค่ะ
ปกติเนี่ย ค่าเช่าค่าเช่ากันแล้วกันค่าเช่าบ้านที่เช่าทุกวันนี้รู้ไหมว่ามันเดือนเท่าไหร่
สองพันห้าค่ะสองพันห้าเบ้นทำงานอะไรบ้าง
ตอนที่คุณแม่ไม่อยู่ ขายของคนใกล้ใกล้บ้านกันค่ะ

ไปทำวันอะไรบ้าง ทำก็กอกปุ๋ยบ้างค่ะ
จัดของชำร่วยจัดขนมจัด พวกอาหารหมาอาหารแมวอย่างเงี้ยค่ะ อือฮึ ค่ะ
วันที่ต้องไปทำคือวันเสาร์วันอาทิตย์และหลังเลิกเรียน
ใช่ค่ะ หลังเลิกเรียนเสร็จต้องไปถึงร้านเขากี่โมง
ต้องไปถึงก่อนห้าโมงค่ะ ต้องไปถึงก่อนห้าโมงทำจนถึงกี่โมง
ทำจนถึงเที่ยงคืนค่ะปัจจุบัน แล้วจึงกลับไปนอน
อาบน้ำทำการบ้าน ค่ะบางทีมีการบ้านหนูก็ต้องทำการบ้านก่อนแล้วค่อยนอน
บางทีก็ตีสามพี่กว่าจะได้นอนค่ะ แล้วเช้าก็ต้องตื่นไปโรงเรียน
ตื่นไปเรียนค่ะ แล้วเราก็สุขภาพก็ไม่ค่อยดี
แต่ต้องทำแบบนี้ ทำงานก็หนักอยู่แล้วยังนอนน้อยอีก
ทำอย่างนี้มานานเท่าไหร่แล้วคะ ตั้งแต่หนูตั้งแต่พ่อกับแม่ไปทำงานอย่างเงี้ยค่ะ
หนูก็เริ่ม ต้องทำงานแล้วปห้าก็เริ่มทำงานมาเลยค่ะ
รายได้ของเราเองสมมุติที่เราทำอย่างนี้ตอนนี้ประมาณเดือนหนึ่งตกเท่าไหร่ครับ
เดือนหนึ่งอยู่ที่สี่พันห้าพันค่ะ โอ้ก็พอ ค่าเช่าบ้านเลยนะเนี่ย หนู
ค่ะ เอาจริงๆเหนื่อยไหม เหนื่อยค่ะพี่แต่พอเห็นหน้าพ่อแม่อย่างเงี้ย
หนูหายเหนื่อยเลยค่ะ เบ้นเอาเงินที่เราได้ในเดือนละสี่พันกว่าบาทห้าพัน
ไปทำอะไรบ้าง ส่งเงินกลับให้พ่อกับแม่ค่ะ เดี๋ยวนะ
คือพ่อกับแม่ไปทำงานส่งเงินมาให้เราในระยะหนึ่ง ค่ะ
แล้วเราบอกกับคุณพ่อคุณแม่ว่าไงว่าไม่ต้องส่งให้หนูแล้ว ไม่ต้องส่งให้หนูแล้วนะแม่
นี่บอกอย่างนี้ในตอนที่เรากี่ขวบ มาบอกตอนประมาณมหนึ่งเลยค่ะ
ที่เริ่มทำงานใหม่ใหม่มหนึ่ง เบ้น สุดท้ายแล้วเบ้นเป็นคนส่งเงินให้คุณแม่
ให้ค่ะโอนเงินไปให้เขาบอกแม่ค่ะลูกโอนเงินไปให้แม่สองพันนะคะ
วิกละสองพัน วีคละสองพัน ค่ะ

นอกจากหาเงินให้ตัวเองได้กินได้ใช้ได้เรียน ยังเจียดแบ่งให้คุณแม่
วีคละสองพันเท่ากับว่าเดือนละสี่พันที่หนูทำได้ ครับ
ทำไมเราถึงต้องให้แม่ทำไมเราไม่เก็บไว้ทั้งหมด
ในเมื่อมันเป็นน้ำพักน้ำแรงเรา เราจะเป็นลูกเราไปเห็นแก่ตัวไม่ได้อะพี่
เขาเลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็กเราก็ต้องตอบแทนคุณท่านบ้างพี่
หนูคิดว่าเงินจำนวนนี้หนูให้เขามันน้อยมากเลยนะคะให้พ่อกับแม่
หนูอยากทำได้มากกว่านี้เลยพี่ เบนถ้าเบนทำได้มากกว่านี้จริง
อยากให้พ่อกับแม่หยุดทำงานแล้วกลับมาอยู่ด้วยกันไหม อยากค่ะ
นั่นคือความปรารถนาอีกอย่างหนึ่งเลยลองจากบ้านไหม ค่ะลองมาจากบ้านเลยค่ะ
ถ้าสมมุติว่าพ่อกับแม่ได้กลับมาอยู่ที่บ้านพร้อมหน้าพร้อมตากัน
จะมีความสุขขนาดไหนมีความสุขมากมากค่ะ
แล้วหนูก็จะดูแลพ่อกับแม่อย่างดีค่ะ ในบางวันที่กลับมาอยู่ด้วยกันที่เป็นช่วงของวันหยุด
ตื่นเช้ามามีความสุขไหม มีความสุขค่ะได้กอดแม่ได้หอมแม่ค่ะ
นอนตักพ่อกับแม่ มีความสุขมากๆจ้ะพี่
เมื่อกี้เห็นพ่อบอกเป็นเนื้องอกผ่ามาแล้วสองครั้ง
ถ้าต้องมีการเกิดขึ้นเป็นครั้งที่สามท่านจะยุติการผ่าแล้วไม่ผ่าแล้ว
เพราะว่าไม่มีเงินนี่ขนาดรอบนี้จะไปล้างแผลแบบถูกสุขะ
ลักษณะยังไม่มีเงินไปเลยต้องให้แม่ทำให้เบ้นรู้สึกยังไงถ้าพ่อจะไม่ผ่าตัดแล้วในรอบที่สาม
หนูเป็นห่วงพ่อมากกว่าเดิมค่ะ หนูอยาก ให้พ่ออยู่กับหนูนานนาน
ไปจนหนูจบปริญญาตรีเลยค่ะ เบ้นอยากบอกอะไรกับพ่อ
พ่อหนูรักพ่อนะ เป็นจะทำให้พ่อสบายให้ได้
คุณพ่อ ฟังอย่างนี้แล้วภูมิใจไหมคะ ภูมิใจครับ
คำที่คุณพ่อพูดถึงเบ้นล้วนมีแต่คำชื่นชมคำเยินยอและสันเสริญ
ครับ รักเขาคือเลี้ยงเขามาแต่เล็กรักเขาเหมือนลูกของเราคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดูแลเขาได้ดีที่สุดอะ ตั้งใจ ทำงาน พ่อก็เป็นห่วงว่าผ่าครั้งนี้เผื่อเผื่อตัวเองเป็นไรด้วย
ลำบาก เพื่อจะส่งให้ลูกคนนี้เรียนให้สูง
แล้วยิ่งเขามีความกระตันอยู่มานะที่จะช่วยเหลือกัน

ภูมิใจมากเลยพูดอะไรไม่ออกเลยภูมิใจมาก
จะพูดถึงว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ลูกส่งมาให้เรา
เราจะเก็บเงินตรงนี้ไว้ เผื่อว่าวันหนึ่งลูกขาดเหลือ
เราก็จะเอาเงินตรงนี้ส่งกลับให้ลูกอีกทีหนึ่ง
นี่คือวีคละสองพัน เป็นเงินแห่งความภาคภูมิ ครับ ครับ

นั่นแหละเราภาคภูมิเงินของเขาเนี่ยที่เขาส่งให้เราเนี่ยเราจะไม่ใช้ของเขาเลย

ไม่รู้มาก่อนเลยค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ยินค่ะรู้สึกยังไงคะ
ทำไมพ่อไม่ใช้เงินที่เราส่งไปให้อะค่ะ
หนูอยากให้พ่อกับแม่ใช้ ไม่อยากให้เขาทำงานเลย

เขาบอกจะหยุดได้ไงพ่อกับแม่เป็นห่วงเอง
ต่างคนต่างเป็นห่วงกันเป็นครอบครัวที่น่ารักมาก
แต่ว่ามันก็มีอุปสรรคค่ะชีวิตเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ
ก็คือทั้งสามท่านเนี่ยมีโรคหมดเลยนะครับ
กระทั่งตัวน้องเบ้นเองก็เป็นโรคเลือด
ก็เป็นโรคที่ต้องกินยาไปเรื่อยตลอดชีวิต
อาการของเราเป็นยังไงเวลามันกำเริบ
มึนหัวจ้ะพี่เหมือนเราจะเป็นลมตลอดเวลา
หนูต้องพกยาดมดมตลอดเลยค่ะเหมือนคนติดยาดม

หมอเคยจะให้เลือดแต่หมอว่ามันเสี่ยงมัน
สิบห้าสิบค่ะ มันเสี่ยงอะไรคะยังไงเอ่ยเล่า
ถ้าให้เลือดก็จะเสี่ยงว่าคุณจะรอดหรือไม่รอดอย่างนี้

บางทีหนูรีบขึ้นบันไดไปอย่างนี้พี่กลัวเรียนไม่ทันเพื่อน

บางทีเราไปวูบนั่งพักสักห้านาทีก็ถึงเข้าห้องไปค่ะ

อันตราย คือถ้าถ้าทำติดกันนานๆหลายปีเนี่ยเป็นอันตรายที่แฝงที่เรียกว่าอันตรายมาก นี่แหละโรคนี้
โดยคนปัจจุบันถ้านอนน้อยก็อันตรายอยู่แล้ว
มนุษย์เราควรจะนอนให้เพียงพอวันละหกถึงเจ็ดหรือแปดชั่วโมง
อย่างนี้นอนตีหนึ่งตีสามตื่นแล้ว
วันหนึ่งมากสุดนอนกี่ชั่วโมงเบ้น

ต้องหาวิธีนอนให้ได้มากกว่านี้
ในภาวะคนปกตินอนแค่นี้ก็ไม่เพียงพอแล้ว
มีภาวะเสี่ยงที่จะไม่สบายได้สูงอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นหนูยิ่งเป็นโรคนี้ด้วย
ควรจะ balance ชีวิต balance เวลาให้ดี

แต่ชีวิตเราก็สำคัญเช่นเดียวกัน
มาถึงคุณแม่คุณแม่เป็นโรคอะไรบ้างคะ
แม่ก็มะเร็งปากมดลูกค่ะ
ไขมันไตเสื่อม

ค่ะแล้วก็เบาหวานตามมาติดๆเมื่อวันที่แปด

หมอไม่ให้แบกเลยแต่แม่ก็ทำเหมือนเดิม
คุณแม่ถ้าหยุดงานถึงขั้นอดไหมคะ

ก่อสร้างหมดเสียงค้อนปั๊บเงินก็หมดตาม

ว่าถ้าหมดเสียงคอนี่ก็คือเงินก็หมดตามไปด้วย
ถ้าทำก่อสร้างยิ่งเสียงค้อนดังที
ก็คือยิ่งได้มีเงินเยอะขึ้น

เราจะให้น้องร้องเพลงที่สองกันก่อน
คุณแม่คะน้องจะเข้าเกมในรอบที่สองนี้แล้ว

อย่างที่น้องตั้งใจไว้ให้น้องทำสำเร็จนะลูก

เท่าที่น้องทำได้แม่ก็ภูมิใจลูก
ค่ะเอาล่ะนะคะ

กับเกมที่กำลังจะเริ่มขึ้นในรอบสองตรงนี้ค่ะ

เพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
อินโทรเพลงที่สอง

น้องเบลเป็นไงค่ะ

ทำไมเราถึงหวั่นใจกับเพลงนี้
เพราะไม่ค่อยได้ฟังเลยค่ะ อะ

ก็ตามที่รู้สึกไม่มั่นใจ จงเชื่อในความรู้สึกเรา
เพราะว่าถ้าร้องผิดเบ้นเกมจบนะ
เกมจบเงินที่สะสมมาเหลือครึ่งหนึ่ง
ทบทวนให้ดีตัวช่วยอย่าเสียดาย
นี้ฟังไปแล้วมาตัดสินใจก่อนนะครับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทน้องเบนส์ ตกลงว่าจะ
สู้หรือจะหยุดครับ

สู้นะครับ
สู้แล้วหมายความว่าจะต้องร้องไม่ผิดเท่านั้นนะครับ

มีทั้งหมดสามแผ่นป้ายที่ใช้ได้ในเพลงนี้
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน

เพลงมาครับ

เจ็บช้ำกำกืน
ต้องนอนสะอื้นเดียวได้
รักเธอข้างเดียวแถมยังเป็นชู้ทางใจ
รักเธอข้างเดียวไม่เห็นจะดีตรงไหน
ตัดอกตัดใจไม่คิดแย้งแฟนใครหรอกนะ
อยากบอกว่ารักรักเธอสักหมื่นพันครั้ง
สิ่งที่รับฟังมีเพียงท่านเทวดา
ก็อยากจะขอให้รักเธออยู่คู่ฟ้า
แต่หากวันไหนรักเธอไม่สมปรารถนา
บังเอิญเลิกลาช่วยมาจ้องตาฉันที
ก็อยากจะขอเป็นคนถัดไป

ฉันขอเธอเพียงเท่านี้
กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี
ถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกใจ
ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน
ประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไป
จะไม่รบกวนให้เธอต้องว้าวุ่น

จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ไหม
ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแลใจเธอ
ร้องได้ให้ล้าน